เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับผู้หญิงหัวใจนักสู้ที่ทั้งชีวิตขอทำเพื่อครอบครัว
แม่ทำอาชีพขายข้าวหลามค่ะแดดออกก็ตากแดดฝนตกก็ตากฝน
ก็หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ถ้าเราหยุดเราก็ขายของไม่ได้ไง
น้องน้องเป็นโรคน้ำท่วมสมอง
ห่วงอาชิมากถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาหลานจะอยู่ยังไง
ยายนี่ไม่มีคนดูแลเลย
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคน

คุณผู้ชมครับผู้หญิงวัยกลางคนที่ต้องเลี้ยงดูแม่ที่แก่ชะลา
ลูกและหลานที่มีความผิดปกติ
แต่อุปสรรคไม่ได้ใหญ่ไปกว่าหัวใจที่จะขอสู้เพื่อครอบครัว
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ชอบกินคืออยากกินอยู่นะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยอยากกิน

คือหมายความว่าเป็นหน้าข้าวเหนียวมะม่วงอะ
เราจะขายข้าวหลามเนี่ยเราจะขายไม่ดีกันเลยอะ

จากเคยที่หมดสามสี่โมงเย็น
บางทีนู่นเลยทุ่มหนึ่งก็ยังมี
ก็สงสารเขาเหนื่อยเขามาเขาก็ท้อเนอะ
ทำไมชีวิตมันต้องมาเป็นอย่างนี้

แม่ชื่อนรมนห้วยหงทอง ชื่อเล่นชื่อเก๋อายุสี่สิบเจ็ดปีค่ะ
ที่บ้านนี้อยู่กันสามคนมีคุณยายมีน้องอุ้ม
แล้วก็มีลูกชายของน้องอุ้มน้องอาชิ
แม่ทำอาชีพขายข้าวหลามค่ะ
พ่วงขายข้าวหลามขี่ไปตามบ้านคน
ขายมาตั้งแต่อายุยี่สิบแปดปี
เช้ามาแม่ก็จะไปรับข้าวหลามที่พี่ชาย

เช้ามาก็เอาข้าวหลามไปขึ้นรถ
เลี้ยงของเรียบร้อยก็จะไปขี้ขาย
แม่จะขายข้าวหลามวันละประมาณห้าหกสิบกระบอก
แดดออกก็ตากแดดฝนตกก็ตากฝน
ขี่ไปเรื่อยทั่วจังหวัดนะคะ
บางวันก็ขายดีบางวันก็ขายไม่ดี

น้องอุ้มนี่เป็นลูกสาวของแม่

เป็นเด็กพัฒนาการช้าตั้งแต่เด็ก
ประมาณสักขวบครึ่งสองขวบ
แม่ก็ยังว่าลูกจะเดินได้หรือเปล่า
พูดก็ไม่พูดเดินก็ไม่เดิน
โตมาก็จะเป็นอะไรที่ว่าเวลาแกพูดช้า

ครั้งแรกก็จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องจะตอบสนองช้า

เป็นเด็กขยันเป็นคนซื่อ
คนแถวนี้ก็จะชอบสงสาร

กลับประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งค่ะ
เริ่มขายก็สี่โมงครึ่ง
บางครั้งก็ว่างก็มาเก็บชาม

อาชิ
น้องจะเป็นโรคน้ำท่วมสมองตั้งแต่เกิด
เกิดมาก็จะมีน้ำขึ้นมาตรงข้างหลังเป็นก้อน
เกิดมาได้สองวันหมอไปผ่า
ทุกวันนี้น้องต้องไปโรงพยาบาล ทุกเดือน
หมอนัดเดือนละครั้งเพื่อไปพัฒนาการ
น้องจะต้องใส่สายสายยางเพื่อระบายน้ำในหัว

น้องอาชินี่ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยถอดแพมเพิร์ตเลย

มันเต็มมันล้นขึ้นมามันก็จะออกมาเอง

ต้องคอยสอนคอยดูตลอด
ก็พอยายไปรับจ้างเขา
ช่วงเย็นกลับมาก็มาช่วยเขาทำกับข้าว
เกิดว่าเขามีธุระหรืออะไรก็มาช่วยดูไอ้ตัวเล็ก
ยายก็ไปไปมาอยู่
คุณยายเป็นแม่ของแม่ชื่ออารมณ์ห้วยหงทอง

แกจะทำอะไรเหนื่อยมากไม่ได้
แกจะแบบเวียนหัวหน้ามืดเพราะแกเป็นโรคความดัน
ช่วงนั้นเป็นวันตุดจีน
คุณยายก็ขับรถไปกับน้องชาย
แล้วแกขี่รถออกไปนอกหน้าปากซอยมีรถตัดหน้า
รถเครื่องล้มรถมันทับขายาย
ก็ตุ่มแตกต้องผ่าตัดใส่เหล็กไว้
ก็เป็นห่วงกลัวแกจะเดินไม่ได้

แม่ตัวแม่เองก็เป็นเบาหวานเป็นความดัน
มันร้อนอะเนอะเวลาขี่รถขายของอะมันร้อนมาก
ขี่ไกลอะมันขายไม่ดีมันก็ขี่ไปไกล
บางทีขี่อยู่แล้วหน้ามันมืด
ของก็ขายไม่ดีเครียดก็เครียด
หน้าเรารู้สึกเหมือนกับเราแบบไม่ค่อยดีแล้ว

คดีแม่ยังโชคดีที่มีคนแถวนั้นมาช่วย
เขาช่วยเก็บข้าวหลามใส่ตะก้า
ที่เสียก็เสียที่ขายได้แม่ก็เก็บไว้

พักนึงแต่แม่ก็ต้องขี่รถไปขายของต่อ

ถ้าเราไม่ขายมันก็ไม่มีทุนให้เขา
ที่เสียก็เสียไปมันก็ต้องทนไง
แม่ก็เลยไปขอพระไปรับบาท
ช่วยพระบินทบาทตอนเช้าไปรับบาท
เวลาพระเขาเดินแม่ก็จะรับบาท
แล้วก็ไปถูกระต้งกุฏิอะไร
หลวงพี่เขาก็จะให้ข้าวมา
จุนเจือในครอบครัวแบ่งกินบ้างอะไรบ้าง
ที่แม่ก็เอาไปกินตอนกลางวันขายของ
มันก็ทำให้ ลดค่าใช้จ่ายได้บ้าง
ห่วงห่วงอาชิห่วงอาชิมาก
ไม่รู้ว่าถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาหลานจะอยู่ยังไง
อุ้มอีกน้องอุ้มก็เป็นเด็กที่ว่า
คิดช้าทำอะไรช้าเป็นเด็กพัฒนาการช้า
จนอายุป่านนี้น้องก็ยังน่าห่วงไง
แม่ก็กลัวไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
แม่อีก ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมานี่ยายนี่ไม่มีคนดูแลเลย
ที่สู้อยู่ทุกวันนี้เพราะว่ามีหลาน
มีน้องอาชิที่ต้องดูแลมีลูกที่ต้องดูแล

บ้านอะหนูก็จะพยายามทำให้ได้

ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดนั่นแหละ

ถ้าแม่มีทุนสักก้อนแม่ก็อยากจะทำบ้านให้คุณยาย
ยายมีความหวังอยากจะได้บ้านใหม่ให้ลูกให้หลานอยู่

เขาไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่อีกนานแค่ไหนหรอก

มีที่อยู่ ถ้ามีเงินสักก้อนแม่ก็อยากได้นี่แหละค่ะอยากทำ

ถ้าเอาจริงก็คือช่วยยายขายมาตั้งแต่สมัยยังเป็นสาววัยรุ่นอยู่
แต่ว่ามาทำเองก็ตอนอายุยี่สิบป่าแล้วค่ะ

ได้ขายอยู่หน้าร้านร้านหมอแถว

ก่อนที่จะไปได้ที่ตรงโอเดียนเนี่ย

ก็ขี่ไปเรื่อยสมัยก่อนขี่ไปทั่วทั่วจังหวัด
ไปถึงสัมพานไปถึงวัดเล็กขิงไปหนองงูเหลือม
ไปทั่วค่ะไปเรื่อยไปจนฟันจะหมดอะค่ะ
บางทีไปถึงบ้านโป่งก็เคย
แล้วมันมีอีกหนึ่งอย่างครับที่บอกว่ามันจะเป็นทุกปีเลยข้าวหลามขายไม่ออก

ช่วงนี้แหละค่ะช่วงหน้าข้าวเหนียวมะม่วงช่วงหน้าร้อนเนี่ยค่ะ
แม่ขี่ไปทางไหนไปไม่ว่าจะเป็นซอยไหนเขาก็จะบอกว่า
มีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วซื้อข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว
จนมันทำให้แม่มีความรู้สึกไม่ชอบเกลียดข้าวเหนียวมะม่วงไปเลย
บางครั้งก็อยากแต่กินไม่ลงเพราะมันทำให้เราขายของไม่ดี
มันขายยากยังไงมันยากถึงขนาดไหนอะแม่
ข้าวหลามมันมีทั้งปีไงคะแต่ว่าข้าวเหนียวมะม่วงมันปีนึงมันจะมีครั้งเดียว
ถ้าเกิดว่าปีไหนมะม่วงมันถูกแม่ก็จะเตรียมตัวยอมรับเลยว่าปีนี้ข้าวหลามแย่แน่เราจะลำบาก

มีค่ะมีเบาหวานมีความดันคอเลสเตอรอนสูง
เก๋เห็นบอกว่าตอนที่เจ็บป่วยอะ มันมีเหตุการณ์หนึ่งด้วย ขณะที่ขับไปขายของใช่ไหมครับ

อันนั้นรู้สึกจะเป็นความดันเหรอครับหรือ
ใช่ค่ะวันนั้นมันร้อนมากอยู่ดีมันก็แบบว่ามึนมึนแล้วก็งง
มันเหมือนจะวูบอะล้มคว่ำไม่เหลือเลย
เพราะวันนั้นก็ถลอกปอกเปลือกค่ะดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
หยุดแป๊บนึงก็ยังชั่วเราก็ต้องขี่ขายต่อ

ค่ะต้องไป ไม่ไปไม่ได้ไม่มีเงินใช้อะพูดง่ายก็นึกถึง ครอบครัวค่ะ
มันต้องกินต้องใช้ทุกวันถ้าเราหยุดมันก็ไม่มี
แล้วเวลาท้อสุดอย่างนี้แม่เอากำลังใจที่ไหน
กลับมาได้ครับ นึกถึงลูกนึกถึงหลานนึกถึงแม่นึกถึงครอบครัวค่ะ
ว่าเราต้องสู้
ถ้าเราเป็นอะไรสักคนเราท้อสักคน คนที่อยู่ข้างหลังจะเป็นยังไง เราห่วงไง
อุ้มเขาผิดปกติเรื่องอะไรบ้างแม่ น้องอุ้มจะเป็นเด็กพัฒนาการช้ามาตั้งแต่เล็ก
เวลาพูดเวลาคุยต้องมีถึงสองครั้งสามครั้งเขาถึงจะรู้เรื่อง

จะฟังจะตอบโต้เรารู้เรื่องเพราะว่าเขาเป็นคนคิดคิดช้าทำช้า
จริงแล้วอุ้มช่วยแบ่งเบาอะไรบ้างอยู่ในบ้านเห็นบอกเขาก็พยายามทำงานทุกอย่างเหมือนกันเนี่ย

เขาก็เป็นหลักเป็นหัวเลี่ยวหัวแรงของบ้านได้ด้วย

ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊เจงเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาในองค์พระค่ะ
แล้วอุ้งทำอะไรบ้างลูก

ลวกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเก็บของเก็บร้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
แขกใจดีค่ะสงสารอุ้มอุ้มเป็นเด็กซื่อ

อุ้มนี่ไปทำงานที่ไหนก็ไม่โอเค
แต่อยู่ตรงนี้เท่าแก่เขารักเขาสงสาร

ประมาณสิบปีแล้ว โอ้
เหรอเท่าแก่ชื่ออะไรนะลูก

เท่าแก่เท่าแก่อ้อนครับ
พระคุณอย่างสูงนะครับที่เท่าแก่มีเมตตาต่อน้องอุ้มนะครับ
เดี๋ยวถ้าผมผ่านไปทางองค์พระปฐมนะครับ

มีลูกชายด้วยน้องอะไรน้องอาชิ

อาชินี่ก็ไม่ปกติอีก

เป็นอะไรล่ะเป็นอะไรครับคุณแม่

แล้วก็ตอนออกมาเกิดมาน้องจะมีน้ำไขสันหลังออกมาเป็นเท่ากำปั้น

ตั้งแต่เกิดเลยค่ะลูกเท่ากำปั้นเนี่ยก็
ต้องผ่าตั้งแต่ออกวันนี้พรุ่งนี้ผ่าเลย
ต้องใส่ท่อสายระบายน้ำในหัวผ่า

ผ่าหลังด้วยแล้วก็ผ่าหัวด้วย
โรคที่น้องเป็นอะน้ำมันเยอะไงคะน้ำมัน
ถ้าน้ำมันเยอะแล้วมันจะไปเบียดสมองทำให้น้องพัฒนาการช้า

ก็เลยต้องผ่าเอาใส่น้ำระบายในหัว

แล้วเขาก็จะลงไปถึง ถึง ที่ท่อปัสสาวะนั่นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้น้องอาชิต้องใส่ ผ้าอ้อมตลอดอะค่ะ
จนสามปีฝ่าแล้วยังไม่เคยถอดเลย
แต่เห็นบอกว่าพัฒนาการสมองของน้องก็มีผลอีกเหมือนกัน

ตอนนี้เหมือนกับว่าเด็กน้องประมาณสักขวบ

แต่จริงแล้วน้องตอนนี้สามขวบฝ่าแล้ว

แม่ดูแลทุกอย่างในบ้านอย่างนี้อุ้มห่วงแม่ไหม

เห็นบอกว่าเป็นห่วงเรื่องแม่ป่วย
เขาก็ห่วงแม่รู้แต่เขาพูดไม่ค่อยเก่ง

มาถึงนี่บ้างคุณยาย

ยายลมกับยายพองนี่ใครเป็นพี่เป็นน้อง

หลานคนนี้เป็นไงบ้างที่ยายเห็นน่ะเขาสู้ชีวิตดี
ค่ะแล้วก็รักรักเขารักเขามาก
ยายก็ขอให้ให้เขาแข็งแรงขอให้เขาสุขภาพดี
อย่าให้เจ็บให้ป่วยมากมายเลยอะไรอย่างนี้
ยายลมครับจริงแล้วเนี่ยลูกต้องทำงานหนักขนาดเนี้ย

ห่วงลูกสุขภาพอะไรทุกอย่างเลยค่ะ
งั้นยายให้กำลังใจลูกสาวคนนี้หน่อยสิเขาจะได้มีพลังฮึดสู้ต่อ

สุขภาพของลูกแข็งแรงนะ

มารายการเกมต่อชีวิตวันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรเอ่ย

ปวกกินข้างบนเวลาฝนตกมาเลยก็น้ำรั่วท่วมบ้าน
พัดไม้มันก็ล่วงลงมาบางทีเกือบใส่หัวค่ะ นอกจากพื้นบ้านที่เขาบอกแล้วบ้านจะพังจะซุดแล้วเนี่ยนะครับ
ที่เราไปรู้มาอีกอย่างหนึ่งที่วิกฤตเกิดกับบ้านหลังนี้นั่นก็คือเรื่องของไฟฟ้าไฟฟ้า
มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเรา ปวกอะ มันมันกินสายไฟข้างบนไง
เราไม่รู้ว่ามันจะไปตรงช่วงไหนก็ไปตามช่างมาช่างบอกว่า ทำไม่ได้หรอกให้ไปปลูกให้ไปซ่อมบ้านใหม่ก่อน
แล้วถึงจะทำได้ก็เลยกลัวค่ะกลัวกลัวไฟมันจะช็อตเพราะไฟช็อตแล้วในหมู่บ้านอะ
บ้านของแม่มันอยู่ท้ายซอยพอดีทางเข้าบ้านก็ลำบาก
รถที่เป็นรถดับเพลิงอะค่ะถ้าเกิดเกิดไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมาเนี่ย มันเข้าไม่ถึงไง
เข้าไม่ได้เลย อ่ามันเข้าไม่ได้รถมันใหญ่มันเข้าไม่ได้
แล้วอากาศร้อนแบบนี้บ้านไม้แบบนี้ผมกลัวว่าพลึบเดียว
แล้วถ้าติดบ้านหลังนี้ที่แม่เก๋กลัวใช่ไหมครับค่ะบ้านเราหลังคาติดกันหมดเลยทุกหลัง
ใช่ ใช่ เราก็จะเป็นต้นเหตุแล้ว สรุปง่ายๆว่าก็คือต้องรีบซ่อมแซมบ้านใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็จะได้ซ่อมแซมไฟด้วย นะครับ ไฟด้วยคู่กันไปนะฮะ ใช่ที่ สำคัญคือไฟอะค่ะ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ระลึก
ผมเชื่อว่าภาพถ่ายครอบครัวนะครับคือภาพทรงจำที่ดี
ผมขอให้แม่เก๋และทุกคนในบ้านนะครับได้ดูภาพนี้แล้วก็มีรอยยิ้มแบบนี้ตลอดไป

คุณผู้ชมครับพลังในหัวใจของแม่เก๋นั้นยิ่งใหญ่จริงจริงเพราะทุกลมหายใจเข้าออก
เก๋สู้เพื่อครอบครัวให้ได้อยู่ดีมีสุข

แล้วมาลุ้นเงินล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้านในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับเรามีโจทย์ทั้งหมดสี่ข้อข้อละ ห้าพัน บาท
แบ่งเป็นตอบคำถามสามข้อและเกมสำหรับครอบครัวหนึ่งข้อนะครับ
แต่ไม่ว่าจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับทุกครอบครัวยังมีโอกาสลุ้นล้านกับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ช่วงนี้นะไม่อยากให้พลาดเลยครับแต่ละข้อมีมูลค่า ห้าพัน บาทสี่ข้อ
ถ้าไม่พลาดเลยก็สองหมื่นบาทแล้วนะครับตอนนี้ต้องสะสมเงินทุนให้ได้มากที่สุดนะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ พร้อมค่ะ
แม่เก๋ค่ะแม่เก๋เชิญครับ
คำถามมีด้วยกันทั้งหมดสี่เรื่องในสี่เรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้นนะครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดสี่เรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งจังหวัดนครปฐมเรื่องที่สองคาราบาล
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวีเรื่องที่สี่พุ่มพวงดวงจันทร์
คาราบาวค่ะเรื่องคาราบาวครับ
มาเรื่องแรกก็หนักงงเลยนะ นะ จริงแล้วชอบ พี่คนไหนที่สุดในวงคาราบาล
ก็ชอบเพลงอะค่ะชอบเพลงของพี่แอด
ชอบเพลงนะครับแล้วเพลงเพลงอะไรที่ชอบที่เคยได้ยินเข้าหู
บัวลอย ค่ะ บัวลอย และแม่เก๋ทราบไหม ว่าสัญลักษณ์ของคาราบาวเนี่ย
คือรูปอะไร น่าจะเป็นเขาควาย เขาควายนะครับก็คือควายนั่นเองนะครับ
จริงแล้วคำว่าคาราบาวเนี่ยมีความหมายว่าควายนะครับ
แต่ไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ จะเป็นภาษาอะไรนั้น
ถ้าแม่เคยฟังเขาสัมภาษณ์หรือว่าอ่านประวัติเนี่ยแม่จะทราบแน่
เพราะมันมีที่มาที่ไปจริงกับคำว่าคาราบาวเนี่ยครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
คำว่าคาราบาลเป็นภาษาของประเทศใด
ตัวเลือกที่หนึ่งมาเลเซีย ตัวเลือกที่สองฟิลิปปินส์
ตัวเลือกที่สองค่ะฟิลิปปินส์ ตัวเลือกที่สองฟิลิปปินส์ครับ
ข้อนี้ไม่ยากเท่าไหร่พ่อแม่เดาล้วนๆเลยครับพี่น้อง
และถ้าเดาก็ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
นะครับตอบไปแล้วว่าตัวเลือกที่สองฟิลิปปินส์เป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกข้อนี้คนละ

คำว่าคาราบาวนะฮะเป็นภาษาตากะร็อกนะครับคือภาษาพื้นเมืองของประเทศฟิลิปปินส์
ซึ่งแปลว่าควายจริงจริงด้วย ตอนนี้ตอบคำถามไปแล้วหนึ่งข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นถูกด้วยครอบครัวของแม่เก๋จากจังหวัดนครปฐมสะสมเงินทุนต่อชีวิตอยู่ที่ห้า
ตอนนี้แม่เก๋จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป อ่ายายพองค่ะ
ยายพองนะ ค่ะ อ่าแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับยายพองครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องก็คือเรื่องจังหวัดนครปฐม

ขอเชิญเฮียพองมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านเราเนี่ยมีหลายคนเลยที่บอกว่าเป็นแฟนคลับของพี่พึ่งใช่ไหมครับ
ก็ชอบค่ะ ยายพองก็ชอบด้วยค่ะชอบเพลงอะไรพี่พึ่งมากที่สุด
เพลงหัวใจทศกัณฐ์แล้วก็เพลงโลกของพึ่ง พี่พึ่งเนี่ยผลงานเพลงเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ค่ะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เพลงแรกที่พุ่มพวงร้องบันทึกแผ่นเสียงคือเพลงอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งแก้วรอพี่
ตัวเลือกที่สองสาวนาสั่งแฟน
ดูจากสีหน้าของยายพองแล้วไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
แล้วยายพองจะเลือกตอบข้อไหนไปลุ้นกันครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ แก้วรอพี่ค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งแก้วรอพี่ครับ
ยายคิดว่าห้าข้อนี้ห้าสิบห้าสิบค่ะ
ฟังเพลงสาวนาสั่งแฟนฟังเยอะฝ่า
แต่ก็คิดว่าเป็นแก้วรอพี่ค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งแก้วรอพี่เป็นคำตอบที่
ถ้าถูกข้อ
ก็หนึ่งหมื่นบาทแล้วนะครับนี่แค่ตอบคำถามนะถูกไม่ถูก ถูก

ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณนะครับ

เป็นเพลงที่แต่งแก้กับเพลงแก้วจ๋า
แล้วพุ่มพวงเนี่ยก็ได้ใช้ชื่อในวงการ

เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวของแม่เก๋นะครับจากนครปฐม
ตอบไปแล้วสองข้อถูกสองข้อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสม
อยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับยายพอง

เอาข้อข้อที่หนึ่งค่ะ

ขอเชิญยายลมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ได้ข่าวมาว่ายายลมเนี่ยพอรู้ว่าจะมาออกรายการของเรานะฮะ
แอบไปนั่งท่องคำขวัญ
สามวันสามคืน

เอ้าอุตส่าห์ท่องมาสักขนาดนี้แล้วเนี่ย

ยายท่องคำขวัญของจังหวัดได้ไหมครับ

พุทธมณฑลคู่ธานี
พระปฐมเจดีเสียบฟ้า

ถ้าไม่เว้นระยะห่างอยากเข้าไปกอดจังเลย

โอ้ยโอ้ยโอ้ยจริง

ผมจะตั้งคำถามจากสิ่งที่อยู่ในคำขวัญก็แล้วกันดีไหม

กับพุทธมนตรคู่ธานี

ต้องการหรอครับ
สนามจันทร์เคยไปค่ะแต่พุทธมณฑลไม่เคยไป

สถานที่ใดมีพื้นที่ใหญ่กว่ากัน
ตัวเลือกที่หนึ่งพระราชวังสนามจันทร์
ตัวเลือกที่สองพุทธมนตร
ยายเคยนั่งรถผ่านพระราชวังสนามจันทร์
แล้วก็เคยเห็นพุทธมณฑลที่ในทีวีค่ะ
ยายคิดว่าพุทธมนตรต้องใหญ่กว่าสนามจันทร์แน่นอนเลยค่ะ

มันต้องอย่างนี้สิครับยายรม

แต่จะตอบถูกหรือไม่ค่อยมาลุ้นกัน
เป็นกำลังใจให้ยายรมนะครับ
ทำไมเป็นแบบนี้อะน่ารักจังเลยอะ

ตัวเลือกที่สองพุทธมนตรเป็นคำตอบที่

ถูกครับ
ดีใจจังเลยดีใจจังเลย ไปถูกแล้ว
ไม่มา

พุทธมณฑลมีพื้นที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่
ส่วนพระราชวังสนามจันทร์มีพื้นที่ประมาณแปดร้อยแปดสิบแปดไร่ครับ
ยายลมทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมอีกหนึ่งข้อนะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวนะครับตอบไปแล้วทั้งหมดสามข้อ

เพราะฉะนั้นสะสมเงินทุนต่อชีวิตทั้งสิ้นตอนนี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
อีกหนึ่งข้อนั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ
ช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมเรามาลุ้นกันนะฮะ
จะได้รับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กับกล่องโบนัสลุ้นล้านสักครู่เดียวครับ
บ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตแล้วครับ
และตอนนี้นะฮะครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ

สะสมเงินทุนไปตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อนะครับ
ถ้าทำได้ภายในสามนาทีก็สะสมเงินทุนเพิ่มไปอีกห้าพันบาทนะครับ
ลุ้นกันต่อว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับ
เอาล่ะ อีกหนึ่งสาวที่บอกว่าตอนนี้ก็คือเหมือนเสาหลักเหมือนกันนะนะครับ
ก็คือน้องอุ้ม อาชีพหลักคือขายก๋วยเตี๋ยวเหรอลูก

ส่วนใหญ่ลูกค้ามาชอบสั่งอะไรลูก

เหรอแล้วหนูลวกเส้นอร่อยไหม

เหรอเกี่ยวกับเรื่องก๋วยเตี๋ยวในวันนี้นะ
ซึ่งเป็นอาชีพหนึ่งอาชีพที่น้องอุ้มก็ถือว่าได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ
และเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้นะครับก็คือเกมเกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยว
และจะส่งใครมาต่อชีวิตในเกมนี้ครับ น้องอุ้มครับเชิญครับ และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับนี่ โอ้ยยกร้านก๋วยเตี๋ยวมาไว้ใน
น่ากินจังเลยอะอุ้ม จำลองร้านมานะ
จะถนัดนะหนูนะทำได้ไหม
เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่แหละนะต้องการผู้ช่วยไหมจ๊ะ ใครดีเอ่ย แม่เก๋นะครับ ต้องการค่ะ แม่เก๋ค่ะ
ค่ะทำได้นะอุ้มนะสู้นะโจทย์และกติกาสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ก็คือทำก๋วยเตี๋ยวแห้งจำนวนแปดชามภายในเวลาสามนาที
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ต้องตื่นเต้น
โอ้ยไวลูกไวไว ไว หนึ่งสอง เออ

หนึ่งชามผ่านไปแล้วแม่แล้วเคลียร์
เร็วเร็วเร็ว ลูกชิ้นสอง
เอาไว้ไว้
แม่ขาดไปลูกนึงใช่ป่ะแม่จะเติมขาดไปลูกนึงใช่ไหม แม่วาง
แล้วหนูลวกต่อเลย
ไว้กันนี้ เร็วเร็วเร็ว ไปเลย ครับ อ่า วาง
ขึ้นเลย
เร็วเร็วสองสอง เออเก่งมาก เฮ้ยเร็ว เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วจะหมดเวลาเร็ว

ไปเลย
เร็วจะหมดเวลาแล้วเร็ว

เอามาอีกข้างนึง อืม พอแล้ว
พอเร็วใส่ใส่อย่างละสอง หมดจะหมดเวลาแล้วเร็วเร็ว เอา

คนทำก็ทำเต็มที่ส่วนคนเชียร์ก็เชียร์แบบสุดตัว
ครอบครัวนี้ร่วมแรงร่วมใจกันดีมากๆมาเอาใจช่วย
ให้ครอบครัวแม่เก๋ทำสำเร็จด้วยกันนะครับ อุ้ม
ลวกก๋วยเตี๋ยวปรุงเครื่องปรุงใช่ไหมฮะแต่ทำไมคุณยายปวดแขนปวดแขน ใช่ไหม ปวด ใช่

ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่เกินสามนาที

โอ้ย คอแห้งหมดเลย
ให้ไปสามนาทีใช้เวลาไปทั้งสิ้น

เก้าวินาที โอ้โห เก่งเก่งเก่ง
ช่วงสะสมเงินรางวัลในวันนี้นะครับ
ปลื้มใจกับทางบ้านจริงของแม่เก๋นะครับ

รับทุนสะสมต่อชีวิตอยู่ที่
โอ้โห

เรายังมีเงินทุนสะสมเพิ่มให้นะครับ

ครอบครัวของแม่เก๋จากจังหวัดนครปฐม
จะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

กล่องโบนัสลุ้นล้าน
ติกากล่องโบนัสลุ้นล้าน
ทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่อง
แต่ละด้านมีเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท
และเกมต่อชีวิตซึ่งมีมูลค่าถึง ห้าพัน บาท
ครอบครัวหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งสี่กล่อง

ก็จะได้รับเงินรางวัลตามจำนวนที่หมุนได้โดย
ตอบถูกหนึ่งข้อรับโบนัสจำนวนหนึ่งกล่อง
ตอบถูกสองข้อรับโบนัสจำนวนสองกล่อง
ตอบถูกสามข้อรับโบนัสจำนวนสามกล่อง
ตอบถูกสี่ข้อรับโบนัสไปเลยทั้งสี่กล่อง
และกติกาใหม่เพิ่มโอกาสให้ครอบครัวได้รับทุนต่อชีวิตที่มากขึ้น
หากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรางวัลเหมือนกันทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสหนึ่งแสนบาท
และที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่อง
รับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านบาทอยู่ในกำมือของครอบครัวแม่เก๋ต้องเลือกแล้วครับว่าจะส่งใครมาหมุนกล่องโบนัสลุ้นล้านครับ แม่ค่ะ แม่เก๋ครับ แตะมือ
มาแล้วนะขอพลังกันมาแล้วนะ ผมขอให้โชคดีนะครับกับการหมุนกล่องโบนัสในครั้งนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ วินาทีที่สำคัญมาถึงแล้วกับครอบครัว

หมายเลขสาม หนึ่งพันบาทนะครับและกล่องโบนัสหมายเลขสี่เกมต่อชีวิต ห้าพัน บาทครับ สรุปกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะ
แม่เก๋จากจังหวัดนครปฐมนะครับได้รับเงินจาก
ทั้งสิ้น สามหมื่นสองพัน บาท ชื่นใจจังเลยเห็นความน่ารักความอบอุ่นของครอบครัวในวันนี้นะครับ วันนี้นะผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะครับถึงจะไม่ได้ลุ้นเงินแสนแต่ครอบครัวแม่
เยอะมากนะครับ ถือว่ามาใช้โอกาสนะครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าเรามีความรักของครอบครัวเป็นพลัง ไม่ว่าอุปสรรคจะใหญ่แค่ไหนความลำบากจะมากมายเพียงใดก็ไม่เท่ากับ ค่ะ
หัวใจนักสู้ที่อยู่ในตัวของเรา เรามาเติมพลังให้กับครอบครัวแม่เก๋นะครับได้สู้ต่อไปด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับขออนุญาตฝากครอบครัวเล็กๆของแม่เก๋ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมอีกหนึ่งครอบครัวนะครับขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยครับ

การทางสมองทุกวันนี้ก็อายุสามสิบแล้วตอนนี้สมองเขาเหมือนเด็กสองขวบ ก็ไปกู้เงินไปลงทุนปลูกสับปะรดขาดทุนแบบเป็นหนี้เป็นสินเขามากมาย